เหตุสาวใหญ่แม่ค้าสเต็กเสียชีวิตปริศนาที่บ้านนะคะในจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวานนี้เนี่ยสามีก็เข้าให้การกับตำรวจแล้วก็เข้ามอบตัวพร้อมทั้งปฏิเสธนะคะ

คือก่อนหน้านี้สภาพศพของผู้หญิงคนนี้คือเหมือนมีรอยเป็นไฟช็อต
เหมือนกับถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตแล้วก็ จ้ำเต็มตัวเลยแบบนี้นะฮะ
มีแผลผู้พองต่างตามร่างกายเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็พุ่งเป้าแล้วก็สงสัยว่าสามีน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ปฏิเสธมาโดยตลอดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เข้าพบกับตำรวจแล้ว
โดยพันตำรวจโทสมุทรเกตยาหัวหน้าพนักงานสอบสวนโรงพักบางบัวทองก็ควบคุมตัวนายมงคลเสือเดชอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตคือนางสาวพัชราธงสวัสดิ์อายุสี่สิบปี
เป็นแม่ค้าขายสเต็กเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณประตูชั้นล่างในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง
อยู่ที่ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานะคะ

ว่าไม่ได้ทำร้ายนางสาวพัชราจนเสียชีวิต

และตรวจร่างกายว่ามีบาดแผลอื่นหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตของนางสาวพัชราก็ต้องรอ
ผลการพิสูจน์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ
ไปรับแฟนมาเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยแฟนมีอาการอะไรยังไงบ้างปะ ไม่มี ปกติแล้วแล้วก่อนหน้านี้เราไปอยู่ไหนมา ไม่มีครับพี่ ปกติทุกอย่างครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ครับ อยู่ด้วยกัน แล้ววันนั้นพ่อเข้าไปหาแฟนเอ่อแล้วไปเจอแฟนนอนอยู่แฟนเป็นอะไรครับ เรารู้เรื่องไหม ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพี่ อืม แล้วเรารู้เรื่องตอนไหนว่าแฟนเราเสียชีวิตอะ

ตำรวจก็เชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำด้วยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าคู่นี้มักจะทะเลาะกันเป็นประจำ

แต่ว่าก็คงมีปัญหาเรื่องของชีวิตเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะก็มาจบด้วยการเสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางด้านพ่อของผู้ต้องสงสัยคือนายสนั่นเสือเดช
ก็บอกว่าได้พาลูกชายมามอบตัวกับตำรวจที่รู้จักกัน
สังกัดกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี

บอกว่าถ้าเราทำเนี่ยเราเป็นลูกผู้ชายเราก็ต้องยอมรับ
พ่อบอกว่าอยากจะขอโทษกับทุกคนด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่รู้จะไปแก้ไขตรงไหน

หลังจากนี้ก็ให้ทุกอย่างนั้นดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ถึงเหตุการณ์ที่ คืนวันที่หนึ่งเมษายนช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ซึ่งผู้เป็นพ่อเองก็เดินทางไปจะคุยธุระกับลูกชายที่บ้าน
เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายถอนรถยนต์ที่ไปจำนำไว้
ซึ่งผู้เป็นพ่อเดินทางไปกับหลานสาวนะ
แต่ไปถึงพบทั้งลูกชายและลูกสะพ้ายนอนอยู่ที่ชั้นหนึ่ง

สังเกตเนื้อตัวของลูกสะพ้ายคือนอนฟุบอยู่หน้าโซฟา
แล้วก็มีลักษณะคล้ายเป็นแผลพอง
เหมือนถูกถ้อยเสียบริเวณแขนแล้วก็ขา
ผู้เป็นพ่อของผู้ต้องสงสัยก็พยายามเรียกลูกชาย

โดยพ่อก็พยายามสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ทำให้ลูกกับพ่อก็ไม่ได้คุยธุระกันนะครับ

แล้วก็พอตอนเช้าวันที่สองเมษายน
ก็เพิ่งจะทราบว่าลูกสะพ้ายหรือนางสาวพัชราเนี่ย

ก็พยายามปลุกลูกชายมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายก็บอกไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตื่นมาก็เห็นภรรยาตายแล้วนะครับ